ผู้หญิงที่ตามไปตบไปทำร้าย
เพื่อนของลูกสาวที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันชั้นเดียวกัน
ตอนนี้ถูกตำรวจแจ้งข้อหาแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับ

ก็ตามเพื่อนลูกที่มีเรื่องกับลูก

เด็กเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีมาก็ตามมาจนทัน
ตำรวจแถวนั้นก็เลยระงับเหตุด้วยการ ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อให้เลิกกัน
จะได้กลัวเวลาตำรวจถ่ายคลิปหลักฐาน
เพราะว่าผู้หญิงเยอะก็ไม่กล้าเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับ
วันนี้นะครับ ผู้หญิงที่เป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนสาวชั้นม ห้า
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับโดยบอกว่า ลูกสาวของเธอเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม
มีปัญหากับเพื่อน ที่อยู่ชั้นเดียวกันเป็นเพื่อนผู้หญิงเหมือนกัน
ก็คือเพื่อนคนที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายนั่นแหละนะครับ
ลูกเริ่มมีปัญหากับเพื่อนผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ รู้จักกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
เมื่อต้นปีหกหนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ถูกฝ่ายของเด็กที่เธอไปทำร้ายเนี่ย
ก่อกวนอยู่เป็นประจำท้ากันถึงขนาดท้าตบกันมาแล้ว
แต่เธออ้างว่าลูกของเธอก็พยายามบ่ายเบี่ยงมาตลอด
วันเกิดเหตุนะครับตามคลิปเนี่ยคือห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
แถวหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุ เด็กที่ถูกทำร้ายก็พยายามยั่วยุลูกเธออยู่หลายครั้ง
ลูกเธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็มีเหตุทะเลาะวิวาสกันในโรงเรียนนะครับ
ซึ่ง ทุกคนเนี่ย ก็มักจะมีเรื่องกับเด็กคนนี้อยู่แล้วนะ
ซึ่งลูกสาวของเธอบาดเจ็บ
แล้วสู้ไม่ได้แต่คู่อริก็ยังไม่ยอมเลิกรา
อันนี้เป็นคลิปในโรงเรียน ก่อนจะเกิดเหตุที่ถนนนะครับ ใช่ค่ะ
เธอบอกว่าเนี่ยพอรู้ว่าลูกมีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียน
แล้วลูกก็สู้ไม่ได้ด้วยแต่ยังถูกตามทำร้ายไม่เลิกลา
เธอก็โกรธแล้วก็ห่วงลูกขับรถไปรับลูกที่หน้าโรงเรียน
แต่ไม่สามารถติดต่อลูกได้ แล้วก็ไปเจอ เด็กคนนี้ที่หน้าโรงเรียนพอดี
ก็เลยบันดาลโทษะ แล้วก็เป็นไปภาพตามคลิป
คือรู้ว่าลูกมีเรื่องกับเพื่อนคนนี้ อยู่ในโรงเรียน
ไปเจอหน้าโรงเรียนพอดี เนี่ยเห็นว่าลูกเนี่ยลูกเราก็หน้าแหกอะ
อ้างว่าลูกเราหน้าแหกเห็นเพื่อนลูกที่มีปัญหากันก็เลยทนไม่ไหว
ก็เลยไปทำร้ายนะฮะหลังจากเกิดเหตุตำรวจแล้วก็โรงเรียน
ก็เรียกทั้งสองฝั่งไปเจอแล้วนะครับคู่กรณีทั้งสองฝั่ง
มีการพูดคุยกันสรุปเด็กทั้งสองคนถูกลงโทษพักการเรียนคนละเจ็ดวัน
ส่วนตัวของ แม่เด็กฝ่ายที่ไป ทำร้าย คู่กรณี ของลูก คน รู้จัก อืม ที่จิ้มเป็ดอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ของเด็กที่ไปทำร้ายเขาหน่อยนะครับ
ก็คำพูดที่ทิ้งทวนไว้ว่าเลิกเรียนให้ไปหามาอีกหนึ่งคน
ก็คือจะมาเอาลูกเราอีกรอบนึง
ก็คือว่าแบบเลิกเรียนเดี๋ยวมึงเจออีกเดี๋ยวมึงเจอกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
มันก็เป็นประเด็นที่ว่า เราก็ต้องคิดเนาะเออ
เราก็ติดต่อลูกเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเราหน้าแหกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นประเด็นคือถ้าเกิดคุณตบกันในกติกา
การห้ามอะห้ามอะคือต้องห้ามไม่ได้ห้ามแล้วมากระชากหัว
แล้วให้อีกคนหนึ่งลุกจับอืมเพราะคลิปที่เต็มๆอะคือจริงๆอะ
ลูกเราอะมองแล้วมันก็มันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะหรอก

ถ้าลูกจะตบกันก็ต้องมีกติกาอะไรพวกนี้นะ
คือความจริงมันมันไม่ควรจะมีอะไรทั้งสิ้นอะ
ให้เด็กต้องไปนัดตบนัดตีนัดต่อยอะไรกัน

เด็กสองคนตอนนี้ถูกพักการเรียนคนละเจ็ดวันนะฮะ น้อง
น้องก็ดูไว้นะครับผู้ปกครองก็ต้องดูไว้ด้วยนะครับ ค่ะ
วิธีการช่วยเหลือลูกระงับเหตุต่างเนี่ยมันมันต้องไม่ใช่แบบนี้
หลังจากนี้เด็กก็ยังต้องเรียนหนังสือกันต่อ
ต้องเจอกันที่โรงเรียนต้องอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน
ก็ต้องจบเรื่องนะก็ต้องตั้งใจเรียนอะ
ก็ฝ่ายแม่ที่ทำร้ายเพื่อนลูกเขาบอกว่า
ก็บอกลูกไปแล้วว่าให้มองอีกคนเหมือนอากาศธาตุ
ก็เรียนหนังสือไปไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตีกัน